ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาประชาชนได้พร้อมใจกันแปรอักษรและจัดพิธีแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่บริเวณทุ่งมะขามหย่องตำบลบ้านใหม่
รายงานสดมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ขณะนี้เป็นพิธีกรรมของศาสนาคริสต์
ซึ่งเป็นหนึ่งในพิธีกรรมของสามศาสนา
โดยทางจังหวัดพระนครศรียุธยานะครับได้จัดขึ้น
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหา
อดุลยเดชครับ โดยพิธีกรรมทางศาสนาทั้งสามศาสนานะครับได้เริ่มขึ้นเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีโดยมีนายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธาน
เริ่มด้วยพิธีกรรมของศาสนาพุทธนะครับ
มีพระสงฆ์สามสิบรูปสวดพระปริศใช้เวลาสิบห้านาที
จากนั้นเป็นพิธีกรรมทางศาสนาอิสลาม
นำโดยคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็มีสมาชิก สามสิบ คนนะครับร่วมกันสวดดูอาใช้เวลา สิบ นาที
จากนั้นจะประกอบพิธีวัฒนพิธีกรรมของศาสนาคริสต์

ประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็ได้ร่วมใจกันใส่เสื้อสีดำกว่า สองพันห้าร้อย คน
แปลตัวอักษรคำว่าขอเป็นค่ารองพระบาททุกชาติไป
บริเวณด้านหน้าพระราชานุสาวรีสมเด็จพระสุริโยไทยทุ่งมะขามหย่อง
ทุกคนต่างมาร่วมกิจกรรมด้วยความเต็มใจนะครับ
ว่าอากาศจะร้อนแต่ต่างก็ต้องการแสดงออกถึงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้า
ซึ่งตัวอักษรที่ทุกคนรวมพลังแปลออกมานั้น
ก็แสดงถึงความในใจชาวไทยได้ในเวลานี้ดีที่สุดครับ
และที่สำคัญก็คือการแปลอักษรที่ทุ่งมะขามยองแห่งนี้
ถือว่าเป็นการรำลึกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อย
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินจากโรงพยาบาลสิริราช
มายังพระราชานุสาวรีสมเด็จพระสุริโยไทยทุ่งมะขามยองแห่งนี้ครับ
ท่ามกลางเหล่าประสบกรณิกรเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทนับหมื่นคน
สร้างความปลื้มปิติแก่ประสบกรณิกรเป็นอย่างมาก
เพราะฉะนั้นสถานที่แห่งนี้จึงเป็นอีกหน้าประวัติศาสตร์สำคัญของชาวพระนครศรีอยุธยานะครับ
จึงมีประชาชนเดินทางมาจากทุกอำเภอเพื่อร่วมพิธีในครั้งนี้
โดยหนึ่งในนั้นก็คือนางเป้าเสมสายันอายุหกสิบห้าปี
ชาวตำบลปากการเปิดเผยว่าตั้งใจมาร่วมแสดงความอาลัย
แล้วก็ถือเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่เดินทางมาที่นี่
โดยครั้งแรกคือมาเข้าเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทในหลวงราชการที่เก้า
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยังคงประทับใจไม่รู้ลืมครับ
ยืนดูกันทั้งนั้นเนี่ยรับกันอยู่แถวนั้นเนี่ย
โหดีใจมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็อย่างว่านะก็มันก็
มันบอกไม่ถูกอะ

ดีของท่านผู้ก็มาอายุก็เยอะแล้วนั่นอยู่มาตั้งแต่ตลอดเลย
เขาดีจริงการอะไรทุกอย่างเนี่ย

และหลังจากทำกิจกรรมแปลอักษรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ได้มาร่วมพิธีทางศาสนา
ทั้งสามศาสนานะครับก็คือศาสนาพุทธคริสต์แล้วก็อิสลามครับ
ขณะนี้ยังคงเป็นพิธีกรรมของศาสนาคริสต์นะครับ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมทางศาสนาทั้งสามศาสนาแล้วนะครับประชาชน
ริมสะน้ำซึ่งเป็นจุดที่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เคยเสด็จมาที่นี่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเมื่อ สองพันห้าร้อย เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยนะครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทุ่งมะขามหย่องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ